ไปดูชาวฝั่งทนหน่อยคุณผู้ชมเขาบอกโอ้โหตื่นตัวเลยนะ
ไปกันตั้งแต่เช้าเป็นบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่งหนึ่งสองครับ

ข้างสำนักงานดูแลเคหะชุมชนธนบุรีในกรุงเทพ
แค่ครึ่งชั่วโมงนะเปิดมาแค่ครึ่งชั่วโมง

ทยอยกันมาเรื่อยแบบนี้ครับ
นี่พอมาถึงเขาก็ดูก่อน
แล้วก็ดูลำดับการใช้สิทธิ์ของแต่ละคนด้วย
แล้วประชาชนก็จะได้เป็นศักดิ์ขีพยานในการตรวจสอบ

แล้วพอไปคุยกับประชาชนที่มาใช้สิทธิเนี่ย
ส่วนใหญ่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นที่ได้เลือกตั้งกันแล้ว
ในรอบ สี่ ปี แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคน

กำหนดอนาคตของประเทศครับ

ถ้าไปถึงแล้วเห็นอะไรไม่ชอบมาพากล
หรือว่าเห็นการทำงานของกรปนกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
มีอะไรที่เราสงสัยเราถามเลยนะ